ถูกต้องครับ แต่ปีนี้ภาพบรรยากาศแบบนี้ผมก็ไม่มั่นใจ
คนเชียงใหม่เองก็บอกมั่นใจเจ้าว่าจะเกิดภาพแบบนี้หรือเปล่า
นั่นน่ะสิเพราะว่าทุกวันนี้เอาแค่ออกมาใช้ชีวิตในแต่ละวันยังยากเลยอะ
อุปสรรคในปีนี้ก็คือเจ้าฝุ่นพิษฝุ่นจิ๋วแต่ว่ามันอันตรายจริงๆนะครับ
ภาพบรรยากาศการเล่นน้ำรอบคูเมืองเชียงใหม่
คุ้นตาแต่ว่าปีนี้ลองดูครับล่าสุดฮะ
อ้าว เครื่องบินกำลังจะขึ้นบินแล้ว
แล้วคุณลองดูนะครับพอเครื่องบินบินขึ้นไปแล้วเนี่ย
โอ้โหฝุ่นนี่คือมันปกคลุมเต็มไปหมดเลยทั้งที่สนามบิน
แล้วก็มองบนเครื่องบินลงมาเนี่ย ก็จะเห็นแต่ฝุ่นปกคลุมเต็มไปหมดเลยครับ ค่ะ
ขมุกขมัวมากเลยอะ ใช่ครับ
จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยสภาพอากาศอยู่ในขั้นวิกฤต
ลากยาวมากว่า สอง เดือนแล้วนะครับ สถานการณ์ยังไม่คลี่คลายเลยอะ
และไม่ใช่แค่เชียงใหม่หลายพื้นที่ตอนบนของประเทศเชียงรายก็ดีค่ะ
ลำพูนก็ดีพะเยาก็ดีแม่ฮ่องสอนก็ดีอีกหลายจังหวัดก็หนักเหมือนกัน
นี่ครับมองจากบนเครื่องบินลงไปคุณดูสิครับโอ้โหสภาพอากาศเห็นไหม
เมื่อตอนช่วงเกือบเกือบบ่ายโมงเนี่ยตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
แต่พอช่วงบ่ายโมงแล้วทีมงานวัดบอกว่าตัวเลขลดลงมานิดหนึ่ง
ไหมคะ ตรงกันเป๊ะ เมื่อตอนบ่ายสองโมงครับก็ยังคงอยู่ในโซนสีแดง

กลายเป็นว่าเนี่ยเมืองจมฝุ่นไปแล้วฮะเชียงใหม่
คือเชียงใหม่นี่ติดอันดับหนึ่งของทั้งโลก

สภาพอากาศย่ำแย่มาหลายวันมากแล้วจริงนะคะ
อีกหลายเมืองอีกหลายอำเภออีกหลายพื้นที่
ก็หนักหน่วงไม่แพ้กันในอีกหลายจังหวัดนะฮะ
เบื้องต้นคือ หนึ่ง วันก่อน เจ็ด เมษา

ไปถึงวันที่ เก้า เมษาก่อนนะฮะ อืม ค่ะ
ให้ทำงานที่บ้านหลีกเลี่ยงการออกมานอกบ้านครับ

บางคนขี่รถเนี่ยบางคนใส่แมส

คือต่อชิ้นเนี่ยคุณอาจจะคิดว่ามันก็ประมาณนึงแหละ

ใช่ครับเพราะว่าแค่ครึ่งวันมันก็เลอะแล้ว

หลายภาคส่วนเลยต้องรีบออกมาแก้ไขปัญหาครับ

ว่าปีนี้สงกรานต์เชียงใหม่จะเอายังไงและอีกหลายจังหวัดด้วย
แทนที่จะได้คว้าเม็ดเงินสะพัดในช่วงสงกรานต์
แต่พอ มาเจอปัญหาฝุ่นแบบนี้คงต้องเร่งแก้ไขนะฮะ ค่ะ
ฝากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ปัญหานี้โดยด่วนแบบยั่งยืนด้วยนะครับ